สำหรับเหตุการณ์การเข้าปรับปรุงระบบอัคคีภัย
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึงแปดคนนะคะ
เป็นการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ของบริษัทผู้รับเหมาช่วง
ซึ่งเป็นการรับเหมาต่อมาจากบริษัทแม่
ทำให้เหตุการณ์นี้ผู้ต้องหาของคดีนี้
กลายเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทผู้รับเหมาช่วงค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ประสานเข้าที่มอบตัวแล้ว
ถูกต้องครับเป็นการประสานเข้ามาเพื่อขอสู้คดีนี้
ขณะที่ทางด้านของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็มั่นใจนะครับว่ามีหลักฐานเพียงพอในการเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้อง
แต่ก็พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
พร้อมทั้งบอกว่าถ้ามีหลักฐานเชื่อมโยงใครจะไม่ละเว้นในการดำเนินคดีครับ
นายอดีศรโพดาและนายนพงศ์สุขสงวน
กรรมการผู้จัดการผู้มีอำนาจลงนามบริษัทเมก้าเพลเน็ตจำกัด
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจนครบาลพระหลโยธิน
หลังเมื่อคืนที่ผ่านมาสารอาญาอนุมัติหมายจับในข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายบาดเจ็บและเสียชีวิต
จากเหตุการณ์กลุ่มสารเคมีรั่วไหลในห้องเก็บเอกสารอาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานก็เปิดเผยว่ามีความมั่นใจในพยานหลักฐาน
สามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาที่กระทำความผิดได้
และพนักงานธนาคารรวมกว่า สิบห้า ปาก
ซึ่งทั้งหมดก็ให้การตรงกันว่าผู้ต้องหาได้กระทำความผิด
โดยการกระทำนั้นเป็นการทำผิดพลาดข้ามขั้นตอน
และละเลยมาตรฐานความปลอดภัย
และหากรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วสามารถเชื่อมโยงไปถึงบุคคลใดที่เข้าข่ายกระทำการโดยประมาทร่วม
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างไม่ละเว้น
โดยเบื้องต้นยังแจ้งข้อกล่าวหากับผู้กระทำความผิดในข้อหาเดียวกัน
ซึ่งมีอัตราโทษจำคุก สิบ ปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
ส่วนจะมีความผิดเกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติควบคุมอาคารหรือไม่นั้น
จะต้องรอผลการตรวจสอบจากทางกรุงเทพมหานครอีกครั้งนะครับ
หลังจากการมีการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนแล้ว
เมืองต้นยังเป็นการพูดคุยกันทั่วไป
ซึ่งผู้ต้องหามีสิทธิ์นำทนายความมาต่อสู้คดี
และร้องขอให้ทนายความนั้นร่วมในกระบวนการสอบสวนได้
พร้อมให้คำแนะนำเพื่อเตรียมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เบื้องต้นผู้ต้องหาได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
แล้วก็ได้แสดงเจตจำนงในการรับผิดชอบ
และเยียวยาให้กับความสูญเสียของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้